ที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะที่นั่นเนี่ยบอกเลยนะว่าเขามี
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าที่นี่นะ
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ดื่มได้ดื่มแล้วชื่นใจด้วย
พาไปที่บริเวณชายป่า วังจำป่าเฮียนะครับ
ตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำบ่อยาเลยนะเป็นยารักษาด้วย
เป็นความเชื่อ กันนะครับเขาบอกว่านับถือกันมานานแล้วว้าว
สำหรับชาวบ้านแถวนั้นซึ่งก็เรียกที่นี่ว่าน้ำบ่อยาศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งบริเวณบ่อน้ำเนี่ยก็มีสารพระฤษีมีรูปปั้นสามองค์นะ
เป็นพระฤษีบรมครูของแพทย์แผนโบราณตั้งแต่ดั้งเดิมนู่นแล้วล่ะครับ
แล้วก็มีรูปปั้นปู่ฤษีชีวกโกมารพักษ์
เป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้าบรมครูของวงการแพทย์แผนไทย
แล้วเหนือบ่อยาศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปก็มีการอัญเชิญพระพุทธ
รูปรุ่นนาคปรกมาประดิษฐานเอาไว้อีกด้วย

คุณจะเห็นว่ามีรูปปั้นปลาไหลทองขนาดความยาวสักสองเมตรเนี่ย
ปั้นเอาไว้อีกต่างหากนะครับชาวบ้านเขา